ดิฉันก็มีที่โซเชียลเขาพาดหัวว่าเป็นเรื่องของชนแล้วหนี

คือไปชนเด็กสองขวบครึ่ง

เด็กเป็นยังไง ซีวิกขาวเป็นยังไงครับ

โอ้โหเนี่ยจังหวะเลี้ยวขวามาพอดีอะ
ขวามือที่คุณผู้ชมเห็นตอนรถเลี้ยวเนี่ยคือเด็กเขานั่งยองอยู่อะค่ะ เห็นไหม คือจังหวะที่ซีวิกขาวอะเขาเลี้ยวมาเนี่ย คุณ

แล้วแล้วพอเด็กคานออกมาได้เองเนี่ยนะรถซีวิคขาวเขาก็ขับไปเลยอะค่ะ
คลิปนี้จังหวะนี้อีกทีคุณผู้ชมเนี่ย
แล้วมันมีจังหวะที่เหมือนกับรถหยุดนะไฟเบรกขึ้น
ครับ เออหยุดสักพักนึงอะค่ะ
แล้วพอพอตอนตอนนี้เด็กเขากำลังเหมือนจะคลานออกมา

แล้วรถก็ขับไปคลิปนี้นี่ผู้ใช้เฟซบุ๊กนี่เขาแชร์นะ
แล้วเขาก็บอกว่าช่วยแชร์หน่อยแย่มาก
ชนแล้วหนีเวลาหกโมงสามสิบแปดนาที
ซีวิกขาวมาจากซอยเทพารักษ์
เลี้ยวซ้ายเข้าซอยสิริกุลวัฒนาพิกัดซอยจรัญสนิทวงศ์สาม
ขับรถทับหลานสาวไม่มีน้ำใจลงมาดูเลย
ทีนี้พอคลิปแชร์ออกไปคนวิภาควิจารณ์เยอะค่ะ
คือเจ้าของรถด้วยบอกว่าอ้าวทำไมซีวิคขาว
รู้ว่าชนเด็กแล้วทำไมไม่ลงมาดู

แต่บางส่วนก็บอกนะบอกว่าคนขับผิดที่ชนแล้วหนีจริง
แต่คนที่ผิดเต็มพ่อแม่เด็กผู้ปกครอง
ทำไมปล่อยประละเลยล่ะเด็กสองขวบครึ่งอะ
แล้วจุดตรงนั้นนะคะมันเป็นมุมอับด้วยเด็กนั่งด้วย
คาดว่าคนขับซีวิกขาวคงจะมองไม่เห็น
ทีนี้คนโพสต์เป็นอาของเด็กก็เข้ามาตอบนะคะ
บอกว่าแม่เด็กออกไปทำงานพ่อเด็กเป็นคนเลี้ยง
ส่วนพ่อจะปล่อยประละเลยหรือเปล่าต้องรอพ่อชี้แจง

เพราะว่าอยากให้คนชนแสดงความรับผิดชอบหน่อย
แต่สิ่งที่เราอยากรู้มากที่สุดคืออาการของเด็กเป็นยังไงฮะ
คือสอบถามไปเลยค่ะสอบถามไปยังผู้ปกครองของเด็ก
ผู้ปกครองของเด็กบอกนะบอกว่าเด็กหญิงสองขวบครึ่งคนนี้
ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างสาหัสเลยค่ะมีแผลตามตัวหลายแห่ง
แล้วน้องเนี่ยขาซ้ายหักเนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องใส่เฝือกนะคะ
แล้วก็รอดูอาการแต่ว่าน้องมีอาการหวาดภาวะตลอดเลย
สะดุ้งเป็นระยะแล้วก็ร้องเรียกคุณแม่
กอดแม่ไว้ตลอดเลยค่ะแล้วทีมข่าวเราก็ถาม
แล้วคู่กรณีล่ะซีวิกขาวล่ะเขาติดต่อมาหรือยัง
ทางด้านผู้ปกครองเด็กบอกนะคะบอกว่าคู่กรณีติดต่อมายอมรับผิดแล้ว
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามไปยังคู่กรณี
นายประหยักเทียนอ่อนเจ้าของรถคันนี้ค่ะเขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าผมขับรถไปส่งแฟนที่ห้องพักอยู่ซอยใกล้กัน

แต่ว่าช่วงนั้นมันมีรถขับสวนมาผมก็ผ่านไม่ได้

แต่ผมมองไม่เห็นเด็กจริงนะเพราะว่าผมมัวแต่ดูทางฝั่งซ้าย
กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมจะเห็นทางฝั่งซ้าย

ฝั่งขวาคือไม่ได้ทันสังเกต
แล้วผมรู้อยู่แล้วว่าซอยนี้เด็กเยอะ
ผมไม่ได้คิดจะหนีด้วยแต่ผมไม่รู้จริงว่าผมทับเด็ก
ตอนนี้สิ่งที่ผมกังวลผมกังวลเรื่องของการชดใช้
เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเงินมีทองไม่ได้มีตังค์อะไร

ตอนนี้ผมเครียดมากแล้วก็อยากจะขอโทษพ่อแม่ของเด็กด้วยนะคะ